เหตุการณ์ต่อไปนี้คุณลุงท่านหนึ่งนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านสักพักอะไรกุกกักกุกกัก
ตัวเงินตัวทองมุดรั้วเข้ามาจะเข้าบ้านคุณลุงปิดประตูขังเลย
ขังตัวเองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามาในบ้าน
ขังตัวเองไว้ก่อนแล้วลุงก็โทรหากู้ภัยมาช่วยลุงหน่อย
ตัวใหญ่ ไซส์น้องจราเข้ที่คุณบุ๊คเล่าเลยนะคะ
ว่าใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ด้วยซ้ำไปนะดูดิโอ้โหตายตาย
ลุงแกบอกว่าขอขังตัวเองไว้ก่อนกู้ภัยมาจับทีเถอะลุงหัวใจจะวาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สระบุรีครับบ้านเลขที่สามทับสามสิบหกตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับ
คุณลุงต่อศักดิ์นั่งดูทีวีอยู่หันไปอะไรมันกุกกักกุกกักมุดเข้ามา
นี่ฮะตัวเงินตัวทองตัวเบลเลอร์เลยครับนะฮะด้วยความกลัวรีบปิดประตูบ้านก่อน
ขังตัวเองไว้ก่อนให้ตัวเงินตัวทองมันอยู่หน้าบ้านนะฮะแล้วมันก็อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
ตัวเบลอก็โทรหากู้ภัยกู้ภัยสว่างสระบุรีก็มาช่วยกันจับนะฮะนี่
เพราะว่าตอนแรกไล่เท่าไหร่มันก็ไม่ไปก็ต้องเอาบ่วงมาคล้องคอมันแบบนี้
มันนอนเฝ้าหน้าบ้านอย่างสบายใจจนคนไม่กล้าออกไปนอกบ้าน
นะพอกู้ภัยมาถึงนี่ตัวเงินตัวทองมันนอนอยู่ใช่ไหม
นี่แลบลิ้นแผบท้องกลมใช่ไม่รู้ไปกินอะไรมา
ต้องตีนะคะเนี่ยต้องตีนะไม่ใช่ตีตัวเงินตัวทองนะตีเป็นเลข

เลขที่บ้านไงสามสิบหกไงเออกู้ภัยมันดุมากเห็นไหม
เชือกคล้องมันก็ดุมันก็จะแว้งเข้ามากัดเนี่ย
ก็เลยเอาชุดเสื้อผ้าไปล่อให้มันกัดเสื้อผ้าแทนคนเนอะ
มันก็ดิ้นสู้เลยพยายามใช้หางฟาดบ้างพยายามที่จะเอาปากงับบ้างอะไรบ้าง
ต้องคลุมหน้ามันให้ได้สุดท้ายต้องล่อมันออกไปบนที่โล่งก่อน
แล้วก็ให้ชาวบ้านที่ไปมุงดูช่วยกันจับด้วยแล้วก็เอาผ้าผ้าที่เห็นกางเกงเอาปิดตามัน
มันจะได้ไม่เห็นคนแล้วมันจะได้แบบสงบสงบหน่อยนะฮะสุดท้ายก็จับได้ครับ
ลากขาลากหางมันออกมาลากหางออกมาวัดความยาวได้สามเมตรน้ำหนักกว่ายี่สิบกิโลนะฮะ
ตามลำตัวมันมีร่องรอยถูกฟันก็เลยคิดว่ามันน่าจะเข้าไปบ้านอื่นแล้ว
แล้วเจ้าของบ้านเขาเอามีดไล่ฟันมันก็เลยมาบ้านหลังนี้เห็นไหมรอยเฉือนไปเนี่ย
โดนไล่ฟันมามันก็เลยหนีร้อนมาพึ่งเย็นมาที่บ้านหลังนี้

เออเหตุผลที่มันไปเข้าบ้านเพราะว่าคงจะหิวนะครับ
อาจจะเข้าไปกินอะไรของชาวบ้านเขาเข้าไปแล้วด้วยซ้ำไปเพราะท้องป่องตัวอ้วนขนาดนี้
สุดท้ายก็เนี่ยฮะจับมัดแบบนี้แล้วก็ใส่ท้ายรถรถอะไรรถจักรยานยนต์คุณผู้ชม
ไม่รู้เอาดูซิบรรทุกยังไงอันนี้กู้ภัยจับตัวเงินตัวทองซ้อนอยู่ข้างหน้ารถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแบบนี้ ค่ะ อ้าวบรรทุกแล้วเหยียบไปแบบนี้เลย
สงสารน้องแต่ว่าต้องไปปล่อยนะครับตัวใหญ่เกินนะฮะ จากรถมอเตอร์
เสื้อพี่เขาไงเสื้อพี่เขาเบอร์หก บ้านเลขที่ก็สามสิบหกด้วย